คุณผู้ชมค่ะทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกใน
จึงได้มีการจัดการแสดงเทิดพระเกียรติ
นั่นก็คือการแสดงลิเกจากคณะลิเกชายามิดชัย
ซึ่งลิเกคณะชายามิดชัยได้เป็นการนำเอาเรื่องราว
คำสอนพระราชดำรัฐของในหลวงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
มาประกอบกับการแสดงลิเกจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมค่ะ
ในครั้งนี้เราประพันธ์เรื่องขึ้น ก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
เขียนเป็นลิเกสั้นเท่านั้นเองครับแต่ดูแล้วได้ใจความ
เพราะว่าเนื้อร้องแล้วก็เนื้อเรื่องดูง่ายเข้าใจง่ายครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านของคนจนกับคนรวยเท่านั้นเอง
นอกจากจะเก็บผักหักฟืนแล้วเนี่ย
ก็ยังมียังยังยังชี้ให้เห็นในเรื่องของน้ำใจซึ่งมีต่อกันด้วยครับ
ก็เหมือนกับพระกระแสรับสั่งของของรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับ
ท่านบอกว่าอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียง
พี่เนี่ยจะเป็นคนเล่าเรื่องเล่าเรื่องก็คือจะเปิดตั้งแต่หัว
เปิดหัวไว้ก่อนแล้วก็เหมือนเป็นอเนาในวงดนตรีโคศกอย่างนี้ครับ
คือเล่าเรื่องไปก่อนว่ามาเพื่ออะไร
แล้วก็จะปล่อยให้เป็นฉากการแสดงของน้องๆ
พอน้องเล่นเสร็จแล้วพี่ก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ
ผมกับน้องแป้งเนี่ยจะเล่นเป็นสามีภรรยากันในเรื่องนี้นะครับ
ก็คือปลูกไร่ทำนาทำสวนตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
ทีนี้ก็จะไปให้ข้อคิดกับเศรษฐีและภรรยาคู่หนึ่ง
ที่มีเงินมีทองแล้วใช้เงินใช้ทองจนแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ครับ
ในเนื้อเรื่องนี้ก็คือเป็นคนที่ ทำตามโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่าน
แล้วก็อยู่กันอย่างพอเพียง

เราปลูกผักทำไร่ทำนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีน้องๆที่เข้ามาหัดลิเกใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับมันมากค่ะ
แล้วยิ่งอันนี้เป็น สิ่งที่บอกเล่าเกี่ยวกับในหลวงด้วย
ดังนั้นพวกพวกเราเต็มที่ค่ะ

เราก็ได้ แสดงผ่านศิลปะไทย
โดยที่เราเอาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเล่นเป็นลิเกด้วย

ในการที่เผยแผ่คำสอนของพระองค์ท่าน
ภูมิใจมากเพราะว่าหนูเป็นเด็กรุ่นใหม่
หนูก็ไม่คิดว่าจะมาได้เล่นได้เล่นให้กับพระองค์ท่านด้วย
ใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยซ้อมกันมานานนะ
แล้วก็คือตั้งใจตั้งใจจริง
เพราะว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงว่า
ถ้าเกิดเราทำตามโครงการของพระองค์ท่านเนี่ย

จริงแล้วขอบคุณนะครับที่ทางทีมงาน

ที่ให้โอกาสกับชายามิชัยแล้วก็น้องแอน
ได้มาแสดงลิเก ในชุดพอเพียงนะครับ
เพื่อเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ในฐานะที่พี่เป็นศิลปินภาคกลาง

แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของพ่อเพลงแม่เพลง
ไม่ว่าจะเป็นลำตัดเป็นละครเป็นโขน
ขอเอาศาสตร์นาฏศิลปลิเกนี้เป็นตัวแทน
เพื่อเล่นเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะครับ
จะเห็นได้เลยว่าจากภาพข่าวที่เราเห็นกันตามหน้าจอทีวี

หยาดเหงื่อท่านท่านเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ สวมแว่นตาด้วย
สะพายกล้องมือถือแผนที่
ไปทุกหย่อมย่าแล้วพระเสโทของท่านหยดลงไปแต่ละพื้นที่พื้นที่นะครับ
หยดลงไปแต่ละหยดเนี่ยกลายเป็น ต้นกล้าต้นข้าวต้นไม้ที่งอกงามให้กับพวกเราได้อยู่อาศัย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเล่นลิเกไปก็มีความ คิดถึงนะครับ
คิดถึงในในความดีแล้วก็คิดถึงในพระกรุณาที่คุณหาที่สุดไม่ได้จริง
เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายทอดมาเป็นลิเกเรื่องนี้ครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามการแสดงเทิดพระเกียรติแบบนี้ได้นะครับ
ผ่านทางหน้าจอสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
ซึ่งนอกจากการแสดงลิเกแล้วก็ยังมีการแสดงอีกมากมาย
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตลอดช่วงเดือนตุลาคมนี้เลยค่ะ